ธรรมดากาแฟริมทางนั่งเก้าอี้ไม้เล็กนะฮะ
แต่ว่ารสชาติของกาแฟอร่อยมาก
เพราะว่าผู้ชายที่เป็นเจ้าของร้าน

แล้วก็ผันชีวิตมาทำร้านกาแฟที่เมืองไทยแบบเล็กนี่แหละครับ

นี่คุณเห็นไหมผมเรียกเก้าอี้ไม้ก๊อก

เก้าอี้เล็กโต๊ะเล็กนะครับ
แต่ว่านี่คุณพี่เจริญเจริญไทย
หรือว่าอดีตเชฟป้อมชาวจังหวัดกำแพงเพชร
ลีลาการปั่นเครื่องบดกาแฟมือถือ

เพื่อชงกาแฟให้กับลูกค้าที่เดินทางไปอุดหนุนกาแฟนะครับ
ที่ร้านกาแฟชื่อร้านเขาก็บอกเลยคุณ
ท่านั่งกาแฟชันเข่า

สถานีขนส่งผู้โดยสารกำแพงเพชรนะครับ
บอกว่าลูกค้ามากันอย่างไม่ขาดสายเลย
โดยอดีตเชฟป้อมเล่าให้ฟังว่าเมื่อ หก ปีก่อน
มีโอกาสไปเป็นเชฟร้านอาหารไทยในเกาหลีใต้

เพราะต้องการจะประกอบอาชีพแบบพอเพียงที่บ้านเกิด

จึงเริ่มชงกาแฟขายแล้วก็เปิดร้านเล็กริมถนน
พร้อมกับนำโต๊ะและเก้าอี้มานั่งแบบชันเข่า
ไว้บริการลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนกาแฟรสชาติอร่อย
ที่ขายในราคาแก้วละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ

แต่ไม่มีโอกาสได้ได้ดื่มกาแฟสดแท้ๆ

ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีรสชาติเข้มข้น
และนุ่มนวลแล้วก็ มีมีมีประโยชน์ต่อร่างกาย

ก็ไม่แพงครับคิดแล้วก็เราเราเราไม่ได้มุ่งเน้น
ทางด้านธุรกิจโดยตรงเรามุ่งเน้นหาเพื่อน
แล้วก็มุ่งเน้นให้กับ คนชาวท้องถิ่น
ในจังหวัดกำแพงเพชรหรือว่าใกล้เคียง
ที่เขาอยากมีโอกาสได้ลิ้มรสกาแฟสด
เห็นไหมล่ะใครอยากริมรสกาแฟสดนี้นะครับ

เพราะว่าคุณพี่เขาคอยต้อนรับเป็นอย่างดี
แล้วเขาบอกว่านอกจากเป็นร้านกาแฟริมทางแบบนี้แล้ว
ยังเป็นที่ที่มาพบปะสังสรรค์นั่งชันเข่าแล้วก็พูดคุยกันได้
บอกว่าไม่ได้เน้นธุรกิจแต่เน้นได้เพื่อน
ใช่ครับเปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลย
ไปจิบกาแฟที่มีรสชาติหอมกลุ่นแบบนี้ได้
เวลาสดเขาต้องมีเสียง เสร็จแล้วก็ต้องมี

อร่อยสดชื่นนะคะสำหรับที่ใครชื่นชอบนะคะ
ไปหากันได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรอยู่ริมทางนะคะ